เอาละค่ะคุณผู้ชมไปดูที่เรื่องที่ตลาดนัดกันหน่อยนะคะ
เป็นเรื่องราวกระทบกระทั่งกันระหว่างแม่ค้ากับลูกค้าผู้หญิง
ด่ากันนานสี่นาทีคุณผู้ชมแค่เพราะคำว่าแม่

เราดูแล้วก็งงกับตักกะความคิดนิดนึงนะว่าเรียกไม่ได้เหรอ

แค่เพราะคำว่าแม่บางคนอาจจะฟังแล้วจับใจความ

ปลายไม่ถูกทะเลาะกันเรื่องอะไรเนี่ย เรื่องอะไร

ผู้หญิงเสื้อดำที่ถือถุงเนี่ยมาซื้อของที่ร้านค้า
แล้วก็ที่เห็นเป็นมือไม้ปัดป่ายเข้ามาในกล้องเนี่ยคือแม่ค้า
แม่ค้าพูดกับลูกค้าผู้หญิงคนนี้ว่า
แม่จะเอาอะไรจะซื้ออะไร

ไม่ต้องมาเรียกแม่กูไม่ใช่แม่มึง

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ตลาดนัดคลองถมจังหวัดแพร่

ก็แค่เรียกแม่มันเสียหายตรงไหนอะ

คือบางทีเรารู้สึกว่าเออกันเอง
เรียกพี่ป่าน้าอายายลุงแม่เมื่อ
แต่ว่าบางคนเขารู้สึกจริงนะว่า

ถ้าเราเพิ่งเจอใครครั้งแรกจะไปเรียกเขาว่าพี่ว่าแม่อะไร

นับญาติกันทำไมเนี่ยค่ะ

คือบางทีมันเป็นประเด็นเล็กน้อยที่บางคนเขาไม่โอเคจริง

อายุฉันยังไม่ถึงป้าเธอมีสิทธิ์อะไรมาเรียกฉันป้า

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเอาง่ายเรียกคุณ

หรือไม่ก็คุณคุณจะเอาอะไรคะ

จริงถ้าเกิดทำใจร่มเขาเรียกเขาก็ให้เกียรติว่าคุณแม่เอาอะไรคะ

อาจจะศีลเสมอกันแหละสองคนนี้ถึงทะเลาะกันด้วยเรื่องนี้ได้

ตามแบบชนบทเขาจะเรียกผู้สูงอายุที่แบบ

เรียกเป็นแม่แบบนั้นคือให้เกียรติเหมือนเป็นแม่อะไรแบบนี้

มีสติก็ไม่ต้องทะเลาะกันหรอกครับ